นะฮะ สำหรับเรื่องของ

ปทฤษฎีนะคะก็เมื่อวานนี้เนี่ย

หน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับประเด็น

ทฤษฎีอนุสรคนดีศรีบุรีรำ

ดูภาพซะหน่อยไหว้พ่อจ๋า

เด็กหญิงพาขวัญสะวงที่ไปยืนไหว้ศพพ่อ
อยู่เพียงคนเดียวระหว่างมีการทำบุญเลี้ยงพระเพลอุทิศส่วนกุศลให้ปอ
ที่สาราสองวัดกลางพระอารามหลวงจังหวัดบุรีรำเมื่อตอนสายของเมื่อวานนี้นะครับ
แล้วก็เป็นวันที่ สาม ของการจัดงานศพพระเอกคนดังด้วย ส่วนอีกหนึ่งภาพก็ขึ้นชื่อภาพว่า
ทำให้ผู้ที่กำลังเข้าคิวไหว้ศพที่ด้านหน้าได้ยินแล้วก็สะเทือนใจนะครับ
เอาล่ะเมื่อวานนี้นะครับบรรยากาศที่วัดกลางพระอารามหลวงจังหวัดบุรีรัมย์ตลอดทั้งวัน
ก็มีประชาชนทยอยเดินทางมาร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลสวดอภิธรรมพระเอกหนุ่มปอทฤษฎีเป็นจำนวนมาก
ก็เหมือนเช่นทุกวันที่ผ่านมานะครับ
โดยในช่วงเช้านะครับคุณโบแวนด้าสหวงภรรยาคุณปอทฤษฎีก็เดินทางมาวัดเพื่อทำบุญช่วงเช้า
โดยมีสีหน้าสดใสกว่าวันก่อน แล้วก็ได้กล่าวว่าตอนนี้มีสภาพจิตใจที่เข้มแข็งขึ้น
ขอบคุณสื่อมวลชนทุกสำนักที่มาเฝ้าทำข่าวตั้งแต่วันแรก
รวมถึงทุกๆคนที่ให้กำลังใจตัวเองและครอบครัวเสมอมา
เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าเธอดูผอมลงไปมากเลยนะฮะ
คุณโบก็ได้พยักหน้าพร้อมกับตอบว่าขอบคุณมากตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ
จากนั้นผู้สื่อข่าวจึงได้พูดว่าถ้าสื่อมวลชนทำอะไรให้ขุ่นข้องหมองใจ
ก็ต้องขอโทษด้วย คุณโบได้กล่าวตอบว่าไม่เลย
ต้องขอบคุณสื่อมวลชน แต่ทุกคนที่ติดตาม แล้วก็ทุกคนที่ติดตามข่าว
ทำข่าวพี่ปอมาตั้งแต่วันแรกนะครับ
เรื่องนี้ต้องบอกว่า คนดูโดยเฉพาะชาวเน็ต
ก็ไม่พอใจมากกับการทำงานของสื่อมวลชน
ที่เห็นว่าเป็นการเข้าไปช่วงชิงภาพข่าว
อาจจะเปรียบเทียบกับ แรงเลยนะ

ที่ติดตามทำข่าวพี่ปอมาตั้งแต่วันแรกนะครับ อืม
ขณะที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
พร้อมอดีตสสหลายคนในพรรคแน่

ก็มาด้วยฮะเดินทางมาร่วมไว้อาลัย

โดยมีนายสงวนสหวงพ่อของปอและครอบครัว

โดยนายอภิษฎได้กล่าวแสดงความเสียใจกับครอบครัวสาวง
และญาติพี่น้องที่ต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก
และขอให้กำลังใจครอบครัวให้เข้มแข็งในเร็ววัน
ด้านคนบันเทิงก็ยังมาร่วมงานด้วยอย่างมากมายนะฮะ

หลากหลายคนเลยนะคะ ทั้งนักแสดงสาว
สโรชา สานติสันติเวชกุล และวุฒิสุรินทร์

เพื่อร่วมไว้อาลัยแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับครอบครัวสหวงค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมีนางเอกที่กำลังมีผลงานร่วมกับปอ
ตอนนี้ก็ออนแอร์อยู่สำหรับละครเรื่องนี้
น้องเมย่านนทวันนั่นเองนะคะ
พร้อมด้วยเป๊กเปรมณัชนีโนเมธานี
รวมไปถึงนักแสดงรุ่นใหญ่ตุ๊กดวงตาโยทัศวรรณ
วิวัฒน์ประสมทรัพย์ที่ก็เผยถึงความประทับใจ
ในความดีที่เป็นเนื้อแท้ของพระเอกรุ่นลูก
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงมีคนรัก
แล้วก็มาร่วมไว้อาลัยปทฤษฎีมากมายขนาดนี้

ผลตอบแทนเนี่ยคน มันบรรยายไม่ถูกนะแบบ
พี่ตั้งแต่พี่เข้าวงการมาจะสี่
ปีที่ไม่เคยเห็น นักแสดงคนไหนที่เสีย
ชีวิตไปแล้วแล้ว ประชาชนร่วมมาไว้อะไรเขาเยอะขนาดคนแบบร่วมใจกัน
นี้เขาไม่ได้เป็นคนที่ทำ

ได้สอบถามกับคุณปินชวนัน
ซึ่งเป็นน้องชายคนเล็กของครอบครัวสาวงเนี่ย
ก็เปิดเผยว่าในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม
ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณปอทฤษฎี
ทางครอบครัวยังไม่ได้จัดเตรียมอะไรเป็นพิเศษ
แต่คาดว่าจะถือโอกาสทำบุญในช่วงถวายภัตตาหารเพลในวันนั้นแทนนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานเพิ่มเติมต่อว่า
ประชาชนที่มาร่วมงานสวดพระอภิธรรมเมื่อวานนี้นะครับ
เป็นจำนวนมากเป็นวัติการเลย

จนล้นสาราวัดต้องนำเก้าอี้มาวางเสริม
และขณะที่พระสงฆ์กำลังสวดพระอภิธรรมอยู่นั้น
มีช่วงหนึ่งครับคุณโบแวนด้าได้ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ
จนคุณพ่อและคุณแม่ของโบซึ่งนั่งอยู่ข้างๆ
ต้องเข้าไปกอดปลอบใจจนหยุดร้องไห้ได้
โดยคุณพ่อก็ยังลูบศีรษะของคุณโบด้วยความห่วงใยครับ
เรื่องนี้คุณเสรีศรีหไตรผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เขากล่าวแบบนี้
เบื้องต้นได้เตรียมมอบโล่เชิดชูเกียรติคนดีศรีบุรีรัมย์
และกำลังปรึกษาหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อที่จะสร้างอนุสรเกียรติประวัติระลึกถึงความกระตันอยู่
ไม่ลืมถิ่นฐานบ้านเกิด และคุณงามความดีที่คุณปอได้สร้างไว้
ทำให้เป็นแบบอย่างแก่เยาวชนและผลงานต่างๆ
แต่อย่างไรก็ตามจะต้องปรึกษาหารือกับหน่วยงานทั้งจังหวัดอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อหาความเหมาะสมร่วมกันนะครับ
ผู้ว่าบอกก็ตามคำขวัญของจังหวัดนะครับ
คนบุรีรำครอบครัวเดียวกันสายเลือดเดียวกันลูกหลานรัชกาลที่หนึ่ง
แล้วก็คุณปอทำคุณงามความดีสร้างชื่อเสียงในจังหวัดมากมาย
แล้วก็เห็นอย่างที่งานสวดพระอภิษฐรรมนะครับก็มีชาวบุรีรำแล้วก็แฟนคลับไปร่วมงานมากมาย
แต่เมื่อวานี้มีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าคุณโบแวนด้าเนี่ย
เปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรก นะครับ ค่ะ
เมื่อวานเนี่ยนะครับสื่อมวลชนก็พูดคุยแล้วก็กับทางคุณโบแวนด้านะครับ
ก็ถามถึงคุณโบแวนด้าถึงสภาพจิตใจคุณโบแวนด้าบอกว่าตอนนี้ก็เข้มแข็งขึ้นนะครับ
แล้วก็ทักคุณโบแวนด้าว่าตอนนี้ผอมลงไปนะคะ
เจ้าตัวก็พยักหน้าพร้อมกับตอบว่าค่ะขอบคุณมากแต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
ผู้สื่อข่าวพูดต่อว่าถ้าสื่อมวลชนทำอะไรให้ขุ่นข้องหมองใจก็ต้องขอโทษด้วย
คุณโบแวนด้าบอกว่าไม่เลยค่ะก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนที่ติดตามทำข่าวพี่ปอมาตั้งแต่วันแรก
และตอบคำถามที่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานอนหลับหรือเปล่านะครับ
คุณโบแวนด้าบอกว่าบอกสั้นบอกนอนหลับค่ะจากนั้น
คุณโบก็ได้ยกอาหารประกอบด้วยข้าวสวยไข่พะโล้พะแนงหมูผัดคะน้าแยมโรอาหารโปรดของคุณปอทฤษฎีเนี่ยไปวางไว้ข้างโลงของคุณปอแล้วก็ช่วงสายๆเมื่อวานนี้นะ คุณโบแวนด้าเนี่ยเขาก็อุ้มน้องมะลิไปที่ข้างหลังของโลงศพพร้อมกับยื่นมือไปแตะโลงแล้วก็พูดว่า ค่ะ
รักพ่อปอนะไม่ต้องเป็นห่วงพูดติดต่อกันหลายต่อหลายครั้ง
ก่อนที่แม่โบเองจะหันไปพูดกับน้องมะลิบอกให้พูดอะไรกับพ่อหน่อย
ซึ่งเด็กน้อยไร้เดียงสาน้องมะลิก็ได้พูดออกไปว่าพ่อปอสู้
ทำให้ผู้ที่กำลังต่อแถวเคารพศพที่ได้ยินต่างก็รู้สึกสะเทือนใจ
บางคนก็บอกว่าได้ยินแบบนี้น้ำตาคลอเหมือนกัน
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือให้กำลังใจแก่ครอบครัวสหวงอย่างเต็มที่นะครับ